แต่ค่อนข้างตกใจนิดนึงนะคะหลายคนคงทราบไปแล้ว
ตอนนี้ก็เมื่อสิบเอ็ดนาฬิกา
ก็เปิดใจแถลงข่าวให้กับพี่สื่อมวลชน
ได้รับทราบการหลังจากที่โตตกใจไปแล้วนะคะ

เปิดใจเคลียร์ทุกข้อสงสัยนะคะยืนยันไม่ได้เป็นการแต่งฟ้าแลบนะคะ
เพราะว่าฝ่ายหญิงคบกันมาแล้วสามปี
ที่ผ่านมาก็ไม่ได้ปิดบังอะไรนะแต่ก็อยากจะศึกษากันแบบเงียบ
ตัวเองตั้งใจจะมีลูกอยู่แล้วมีการวางแผนเอาไว้ด้วยนะเขาบอกอย่างนี้
ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องความบังเอิญทั้งนั้น
สำหรับพิธีทางศาสนาค่ะก็เป็นการจัดให้เกียรติครอบครัวของฝ่ายหญิงนะ
แล้วก็คงไม่ได้มีการจัดฉลองมงคลสมรสอะไรใหญ่โตค่ะ
ส่วนเรื่องคดีซุกสาวนะคะอย่างล่าสุดเนี่ยคือคุณแท็กเนี่ยแต่งงานใช่ไหมคะ
ก็มีหลายคนนะคะว่าเออกลัวเหลือเกินว่าสาวไหนจะมาโผล่มาหรือเปล่า
ล่าสุดมีคนสวยชื่อตานโผล่มาแล้วคนแรกนะคะ
บอกว่ามีคนมาแสดงตัวกันเยอะว่าเป็นอดีตคนรักเก่าอย่างนู้นอย่างนี้
เคยกินเคยนั่นเคยนี่ทานคงทานข้าวว่าอย่างนี้
ฝ่ายผู้หญิงเขาก็บอกว่าเขาก็งงว่าเราครบซ้อนเขาครบซ้อน
หรือเราไปซ้อนสามใครหรือเปล่าขึ้นในโซเชียลเลยนะคะ
แล้วคุณแท็กเนี่ยก็มีการบอกคอมเมนต์ด้วยนะว่าไปสิใช่ไหม
ผู้หญิงก็มาโต้ตอบกลับว่าเอออย่าใช้อารมณ์แบบนี้

ไม่ได้เป็นการคบซ้อนนะคะซึ่งบอกเลยนี่สาวแท็กบอกไม่ได้ครบซ้อนนะ
แต่หวั่นด้วยว่าฝ่ายหญิงจะออกมาแฉกลายเป็นหนังคนละม้วนค่ะ
ฝากบอกผ่านสื่อไปเลยนะว่าถึงสาวเลยว่าอย่าแฉเลย
ตอนนี้แท็กมีครอบครัวแล้วครับ
แหมบอกกันผ่านสื่อตรงๆแบบนี้เลยเนาะ

คือคนก็เข้าใจไปว่าน้องสาวของคุณเป๊กสัญชัยนะคะ
ซึ่งเป็นคุณปุ๊กกี้เนี่ยได้แต่งกับคุณแท็กหรือเปล่าแต่ว่าไม่ใช่

ลเนาะเจ้า สาว ค่ะเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์พี่แท็กหน่อยค่ะ ชื่อคุณ เบลเป็นเจ้าสาวนะคะ อืม แล้วเขาก็คงเข้าใจในสไตล์ผมด้วยนะครับผมว่า

ถอดเขี้ยวเล็บแล้ว

โอ้ไม่ต้องห่วงนะคะว่านี่นักข่าวเชียร์

นักข่าวเชื่อว่าพี่นักข่าวทุกคนเชื่อ
ค่ะคุณนะคะตอนนี้เขาก็ภรรยาเขาก็มีน้องแล้วเนาะมีเบบีแล้วนะ